เอามาดูต่อกันที่อีกหนึ่งแม่กันบ้างดีกว่านะคะ
ไม่ต้องสู้กับคอมเมนต์บนโลกโซเชียลแต่สู้กับชีวิตจริงของตัวเอง
แหละค่ะหลายเรื่องหลายราวเหลือเกินนะคะหนี้สินพรุงพลังสำหรับคุณแวร์โซ
เองค่ะบอกว่านี่เนี่ยเยอะท่วมหัวเลยทีเดียวนะ
ในเรื่องขายคอนโดด้วยแล้วก็เรื่องงานละครที่ไม่ค่อยจะมีด้วย
ล่าสุดเนี่ยไปเจอคุณแมโซแล้วก็น้องคนดีนะคะ
ลูกสาววัยสิบสี่ปีและกำลังน่ารักเลยนะคะ
ก็บอกว่าตอนนี้กำลังใจดีขึ้นมากแล้วค่ะ
โดขายได้แล้วนะคะแล้วก็เรื่องอาการป่วยโรคซึมเศร้าก็หายแล้วล่ะค่ะ
แล้วก็พร้อมจะลุยงานได้เต็มที่ทั้งแม่ทั้งลูกเลยค่ะ
ใช่ค่ะก็เมื่อวานทางรายการเขาติดต่อมาบอกว่า
มามาออกกันเดี๋ยวช่วยขายคอนโดโอ้โหฟิตแบ็คดีมาก
พอบอกเบอร์ปุ๊บยังไม่ทันจะออกจากรายการเลย
โทรศัพท์ดึงจนเครื่องแฮงเลย
แล้วก็ตอนนี้ก็เริ่มที่จะมีรายการ
เพราะว่าก่อนหน้านี้พี่แววไม่ออกรายการเลย
เนื่องจากว่า เราต้องจริงรายการต่างเขาจะต้องให้นักแสดงหรือดารา

แต่พอตอนนี้เราหายป่วยแล้วเราก็เลยบอกว่า

พร้อมทำงานแล้วเรามีพลังแล้วไง ต่อกันได้นะคะ โดย เฉพาะลูกสาวพี่แวร์ ปากนะคะ ใช อืม ค่ะแล้ว ถูก ต้องอายุยังน้อยด้วยนะคะ สิบสี่ เองนะคะ ก็ติดต่อกันได้ค่ะใช่ ค่ะน้องคนดีแบบโอ้โหลุคน่ารัก มากเลยนะ ส่ ไตล์แบบว่าสาวเกาหลีนะ ขยี้ตาฉันว่าหน้าคล้ายๆต้าเหนิงเออ ใช่ค่ะ